ท่ามกลางสงครามของราคาและโปรโมชั่นของห้างค้าปลีกขนาดใหญ่
แต่ว่าความอยู่รอดของห้างค้าปีกรายย่อยนอกห้างจะอยู่ได้อย่างไร
เขาบอกว่าเขาไม่แข่งราคาแต่ว่าเน้นคุณภาพและบริการ

ร้านจำหน่ายเสื้อผ้าชุดนักเรียนในย่านลาดพร้าวแห่งนี้
แม้อยู่ใกล้กับห้างค้าปลีกขนาดใหญ่

และไม่มีโปรโมชั่นลดแลกแจกแถม
แต่ก็มีผู้ปกครองจูงบุตรหลานเข้ามาเลือกซื้อชุดนักเรียนเป็นจำนวนมาก
ลูกค้านี่ก็คือกลุ่มใครกลุ่มมันนะนะเหมือนอย่างอีกยี่ห้อหนึ่งเนี้ยเขาก็จะติดยี่ห้อนั้นเขาก็จะไปซื้อยี่ห้อนั้นแล้วของเราก็จะเป็นลูกค้าอีกกลุ่มหนึ่ง ก็คือว่าเขาจะบอกต่อๆกันบางทีลูกค้าแบบว่า ถึงเขาจะมีงบประมาณน้อยเขาก็มาซื้ออะ ซื้อทีละชุดสองชุดเขารู้ถึงคุณภาพไง
เจ้าของร้านบอกว่าลูกค้าที่ซื้อในห้างส่วนใหญ่
เน้นราคาถูกและความสะดวกเป็นหลัก
แต่ลูกค้าของทางร้านต้องการคุณภาพ
และงานบริการที่เหนือกว่า
ถ้าอย่างเรามาที่นี่เขาก็จะบริการเราดี
แล้วเขาเหมือนเขาเชี่ยวชาญ
เฉพาะชุดเด็กเสื้อผ้าเด็ก
เพราะถ้ามีคนมาจะซื้อเสื้อกางเกงรองเท้า

แต่ถ้าอย่างเราไปเคสพวกพวกที่ห้าง
เขาจะไม่ค่อยรู้เรื่องเราก็จะแบบเราไม่รู้เรื่องใช่ไหมครับเขาก็

ส่วนใหญ่พี่มันจะสะดวกกว่าข้างนอกค่ะ
แล้วคิดว่ามันเป็นช่วงโปรน่าจะถูกกว่า ถูกกว่าข้างนอก
อย่างรองเท้าเนี่ยคู่ละเก้าสิบเก้าบาทอะไรอย่างนี้

ไม่แน่ใจนะคุณภาพคงจะเหมือนกัน
แต่ว่าที่ห้างมันเรามาแบบซื้อของได้อย่างอื่นได้อีกอย่างนี้ค่ะ
ขณะที่ผู้ผลิตชุดนักเรียนรายใหญ่มองว่า
ภาพรวมตลาดสินค้าและอุปกรณ์นักเรียน

และกำลังซื้อที่ไม่แตกต่างจากปีที่ผ่านมา
ภาพรวมนี่ก็ที่ประเมินกันนะ
ก็มีส่วนใหญ่ประเมินกันก็แล้วแต่ประมาณการกัน
ก็ประมาณ สี่พัน ถึง ห้าพัน ล้านนะฮะทั้งทั้งเสื้อผ้าทั้งรองเท้า

ก็คาดว่าตลาดรวมเนี่ยของปีที่แล้วกับปีนี้

ก็ยังไม่ยังไม่ได้ฟื้นตัวอะไรมากมายเท่าไหร่นะครับ
ผู้บริหารน้อมจิตเชื่อว่าห้างค้าปลีก
ไม่ใช่คู่แข่งร้านภายนอก
เพราะมีความเชี่ยวชาญที่แตกต่างกัน
ห้างเข้าถึงลูกค้าได้มากกว่าเพราะมีหลายสาขา
แต่ร้านค้ามีความชำนาญในรายละเอียด
เช่นการจัดทำไซส์พิเศษ

ห้างไม่สามารถบริการได้เทียบเท่า